ติดตามไทยรัฐทันข่าวกันต่อเลยนะคะ
เรื่องของสาวเอ็นวัยยี่สิบเจ็ดปีที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เธอไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยถูกหลอก
จ้างไปชงเหล้าแต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย
ไม่ได้ชงเหล้าอย่างเดียวคือเธอโดนข่มขืนด้วยผู้ชายสามคน
แล้วนานหลายชั่วโมงเลยนะคะล่าสุดตำรวจตามจับผู้ก่อเหตุได้สองรายแล้วหนีไปอีกหนึ่งคนค่ะ
เหตุการณ์นี้นางสาวเปิ้ลนามสมมุติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นสาว entertain เนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรสัตหีบเธอให้การบอกว่าค่ำวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
กฤษดาโตเจริญหรือกริจยี่สิบเจ็ดปีที่เธอรู้จักและจีบกันทางไลน์
จ้างให้ไปชงเหล้าที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เสนอค่าตอบแทนให้ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาท ในบ้านพอเธอไปถึงมีชายอีกสองคน
คือนายชานรงหิรันหรือตุงอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ระหว่างพักโทษคดียาเสพติด
เป็นเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็นายอานนท์พ่วงเกียรหรือเอ
อายุสามสิบสามปีคือทั้งสามคนเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วก็เสพไอซ์กัญชาด้วยอยู่ภายในบ้าน หลังจากเธอชงเหล้าให้ได้เพียงแค่สามแก้วค่ะ
ตุงเจ้าของบ้านเนี่ยลวนลามแล้วบังคับให้เข้าห้องเพื่อข่มขืน
จากนั้นอีกสองคนตามเข้าไปรุมโทรมตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้า
ต่อมาตำรวจสภสัตหีบสามารถจับตัวในกฤษได้ขณะย้อนกลับมาที่ห้องเช่า
และตามไปจับในตุงได้ที่บ้านพักจุดเกิดเหตุค่ะ
นายกริจสารภาพบอกว่าร่วมกับพวกข่มขืนผู้เสียหายจริง
ตุงบอกว่าชอบผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไล่ทุกคนออกไป

หลังจากที่ข่มขืนเสร็จเนี่ยเขาก็เรียกตัวเขากับนายเอไปข่มขืนต่อ
แต่ไม่มีเจตนาจะพามาข่มขืน

ด้านพันตรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสพสัตหีบ
สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งจับกลุ่มในเอผู้ต้องหาที่เหลืออีกรายค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยกระโดดออกจากบ้านหลบหนีไปได้ขณะที่ตำรวจเข้าตรวจค้นเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำเรา และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งและห้าค่ะ
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามผู้เสียหายอีกครั้งนะคะบอกว่า
ขอให้เธอยอมความ แต่และเขาจะรับเลี้ยงดูให้ถ้าหากว่าผู้หญิงยอมความนะคะ
เธอก็ตอบกลับไปว่าไม่ยอมค่ะและย้ำว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ

ส่วนผู้ก่อเหตุอีกรายที่ตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีเนี่ยนะคะ
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมขอศาลออกหมายจับต่อไปแล้วนะคะ
คดีอย่างนี้ก็ไม่ควรยอมความนะก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ